ดูความคืบหน้ากรณีที่มีพลเมืองดีไปพบเด็กทารกเพิ่งคลอด

ถามหาตัวแม่เด็กแม่เด็กหนีไป
แต่ว่าล่าสุดเห็นบอกว่ากลับมาแล้วนะคะ
แม่ของเด็กยืนยันเลยนะบอกว่าตัวเองไม่ได้ทิ้งลูกนะคะ
แต่ที่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าจะไปหาคนมาช่วยเหลือ
แล้วที่สำคัญกลัวกลัวอะไรรู้ไหม
กลัวสามีที่เพิ่งจะออกจากคุกได้เมื่อวันสองวันก่อนจะเสียใจ
เพราะอะไรเพราะว่าสามีไปติดคุกสองปี
แต่ตัวเองท้องคำถามคือท้องกับใคร

ของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีพลเมืองดีค่ะไปพบเด็กแรกเกิดเป็นเพศชาย

ในกระท่อมสวนยางพาราในตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
หลังจากนั้นก็โทรศัพท์แจ้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
มาช่วยเหลือเด็กแล้วก็ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลเลย
ต่อมาตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จากการสอบสวนทราบว่าแม่ของเด็กก็คือผู้หญิงอายุสักประมาณ สามสิบแปด ปี
ก็เลยเดินทางไปที่บ้านสุดท้ายไปพบกับพี่สาวของสามี
บอกแบบนี้นะคะบอกว่าน้องสะพ้ายเนี่ยจริงแล้วมีลูกมาด้วยกันสี่คน
และสามีถูกจำคุกในเรือนจำมาสองปี

น้องสะพ้ายกลัวสามีจะรู้ว่าตัวเองตั้งคัน
เพราะว่าไปตั้งคันกับคนอื่นจึงแอบไปคลอดลูกในสวนยางพารา
อันนี้พี่สาวของสามีให้การแบบนี้นะคะ
ล่าสุดวันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
หลังจากที่ทราบว่าแม่ของเด็กเดินทางกลับมาที่บ้านแล้ว
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาไปพบกับแม่ของน้อง
คือตอนไปพบสภาพร่างกายอ่อนแอ
เธอเล่าแบบนี้บอกว่าจริงจะไปคลอดลูกเองนะ
เธอตั้งใจจะไปคลอดลูกเองในกระท่อมสวนยางพารา
คลอดเองได้แบบนี้แสดงว่าเชี่ยวชาญแล้ว
เพราะว่ามีลูกมาสี่คนแล้วนะคะ
หลังจากนั้นหลังจากคลอดลูกเสร็จ
ไปตามคนมาหวังว่าจะมาช่วยเหลือลูก

ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาตกใจกลัวค่ะ
วิ่งไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ร่องน้ำข้างกระท่อม
พอเห็นว่ามีชาวบ้านมาช่วยเหลือลูกแล้ว

ตอนนั้นคิดในใจคิดว่าลูกน่าจะปลอดภัย
คำถามคือทำไมตอนนั้นไม่แสดงตัวถูกไหมคะ
เล่าต่อบอกว่าระหว่างหลบตัวอยู่ในป่า
เกิดอาการหน้ามืดเพราะว่าเธอเสียเลือดมาก
ตอนนั้นไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินกลับบ้าน
ตอนแรกคิดว่าหากลูกคลอดออกมาแล้ว
เพราะว่าเคยสัญญากับสามีว่าจะทำตัวให้ดี
และกลัวค่ะกลัวว่าหากสามีรู้เรื่อง

ยืนยันเลยนะคะว่าตัวเธอเองรักลูกมาก
ไม่คิดที่จะทอดทิ้งลูก
ที่ไปคลอดน่ะคือตั้งใจที่จะทิ้งหรือยังไงครับ
ไม่ได้ทิ้งค่ะ
หนูกับตูนิวไม่ได้ทิ้ง
หนูคิดว่าถ้าสมมุติว่าจะคลอดอยู่ตรงนั้น

แต่พอเราเดินไปได้แค่ครึ่งทาง

ปลอดภัยแล้วแหละตัวของหนูคงจะไม่เป็นอะไรหรอก
ถ้าเขาออกไปส่งโรงพยาบาล หนูก็เลยโล่งใจก็เลยวิ่งกลับมา
ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยนะคะ
ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะทิ้งลูกถามว่าทำไม
เพราะว่าหลังจากนั้นหลังจากที่รู้ว่าลูกไปอยู่ที่โรงพยาบาล

แต่เธอเกิดอาการสุดหนักจากการตกเลือด
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวเธอไปที่ห้องฉุกเฉินทันที
ส่วนตอนนี้ค่ะทารกก็คือลูกชายของผู้หญิงคนนี้
น้องต้องอยู่ในตู้อบนะคะแต่ว่าเบื้องต้นสุขภาพน้องแข็งแรงดีค่ะ
พี่สาวของสามีบอกว่าเมื่อวานนี้ได้ไปรับน้องชาย
ที่ได้รับการอภัยโทษออกจากคุกที่หนองบัวลำพู
แล้วก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ทางเรือนจำได้มีการเลื่อนการปล่อยตัวออกไป
เป็นวันพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ส่วนตำรวจโรงพักวังสะพุงได้มีการออกหมายเรียก
แม่ของเด็กทารกรายนี้มารับทราบข้อกล่าวหา
ก็คือทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีในช่วงบ่าย
ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ